หลายหน่วยงานเขาก็ทำเกี่ยวกับเรื่องของเพลงนะ
ที่มันจะรณรงค์ในเรื่องของการทำให้เรานั้นปลอดภัยจากโรคโควิดสิบเก้า

เวอร์ชันอีสานนี่ผมชอบมาก
ที่มันร้องในลักษณะที่ว่านอนกลางวันแล้วช่วยชาติ
อ๋อเพลงนี้เลยนอนเว่นซอยซาด
การณ์ตอนนี้วิกฤตย้อนโรคโควิดกำลัง
ระบาดหยุดเสื้อเพื่อศาสตร์เศร้าหาเลาะเล่นโปรด
เห็นถึงความปลอดภัยเคอร์ฟิวทั่วไทยร่วมใจปฏิ
บัติบ่อยากไปนอนวัดกายนอนอยู่บ้าน นอนนอนนอนละนอนละเวลาซอยศาสตร์นอนนอนนอนละนอนละเวลาซอย
นอนนอนนอนนอนเวลาซอยซา นอนนอนนอนนอนนอนนอนนอนช่วยชาติ
แต่แต่ละคนทาแป้งมาแบบนี้ ไม่สิทาแป้งแบบนี้ผมว่าตั้งกระทะให้ร้อนแล้วชุบแป้งทอดเลยฮะ เตรียมนอนแล้วนะ โอ้ยไม่ต้องชุบแป้งทอดทาแป้ง แป้งนอน ชุบแป้งทอด น่ารักน่ารักหมด

ชื่อเพลงว่านอนเว้นซอยศาสตร์
นี่ของแท้อีสานแท้ต้องลักษณะเสียงแบบนี้
ถ้าเป็นภาษากลางคือชื่อ
นอนช่วยชาติคือนอนกลางวันช่วยชาติ
ก็นอนอยู่บ้านอย่าออกไปไหนเป็นการช่วยชาติอีกวิธีนึง
การนอนอยู่เฉยนอนกลางวันเนี่ยเราสามารถช่วยชาติได้แล้วนะครับ

เขาบอกว่าเพลงนี้ดังมากในจังหวัดขอนแก่น

ติดหูเลยแล้วดังในโลกโซเชียลด้วย

แล้วอยู่ห่างกันไว้ช่วยกัน
หยุดในการแพร่ระบาดของเจ้าโรคโควิด สิบเก้า
แต่งมาเป็นเพลงอีสานก็โดนจิตโดนใจชาวขอนแก่นนะครับ
ซึ่งคุณอนันต์รางสูงเนิน
ซึ่งเป็นสมาชิกอบตท่าพระเนี่ย

เขาบอกว่านี่เป็นหนึ่งในสามคนด้วยนะ

แล้วเขาก็เล่าว่าเพลงนี้ตั้งใจทำขึ้นมาเพื่อช่วย
ในการรณรงค์ให้ประชาชนอยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติ

ใครแต่งให้เนี่ยเพลงนี้ อาจารย์สุริยันปากฝี
อาจารย์สุริยันเนี่ยเขามาแต่งเนื้อร้องให้ แล้วก็มี ค่ะ
อาจารย์สังวานสารงามช่วยเรียบเรียงแล้วก็จัดทำดนตรี แล้วถามว่า

ที่เป็นชาวขอนแก่นรู้จักกันดีแจ็คกี้ขี้โพลใหญ่ ขี้โพลนี่หมายถึงว่าท้องคุณ

มาร่วมร้องเพลงด้วยโอ้แล้วบอกเลยนะว่าออกมาปุ๊บมันฮิตติดหูเร็วทันใจดีจริง
หากว่าหน่วยงานภาครัฐหรือว่าหน่วยงานใดนะครับ
อยากจะนำไปเผยแพร่เพื่อรณรงค์ในการป้องกันโรคโควิด
สิบเก้า ทีมงานยินดีนะเอาไปเลย
ไม่สงวนลิขสิทธิ์แต่ประการใด

จ้ะร่วมด้วยช่วยกัน
น่ารักออกคุณคือหลายหน่วยงาน
ซอยสาดซอยสาดซอยกั้นนะคะเป็นวิธี
ง่ายนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือได้